เรื่องของคุณเสกโลโซบุกกันล้อมกันสามชั่วโมงกว่าจะนำตัวไปที่สถานีตำรวจได้
สุดท้ายสารมีนบุรีก็ให้ประกันตัวคุณเสกโลโซด้วยวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
ตำรวจนครศรีธรรมราชก็เตรียมนำตัวดำเนินคดีส่งสารที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จากกรณีที่ไปยิงปืนขึ้นฟ้านะครับที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์สิบนัดด้วยกัน
ยิงขึ้นฟ้าเก้านัดยิงลงดินหนึ่งนัดรวมเป็นสิบนัด
นะครับ หลังจากที่ควบคุมตัวนายเสกสรรสุขพิมายนะครับหรือว่าคุณเสกโลโซนะครับร็อกเกอร์ชื่อดัง
ผู้ต้องหาตามหมายจับขออำนาจศาลฝากขังแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาที่ศาลจังหวัดมีนบุรีสองข้อหา
ศาลก็ให้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับจึงมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
โดยทันทีที่เสกโลโซออกจากศาลนางการวิพากรก็คืออดีตภรรยาก็ไปกอดเลย
เข้าไปสวมกอดพร้อมกับพูดให้กำลังใจโดยบอกว่าเสกมีกำลังใจดีขึ้นมากทีเดียวครับ
ก็คือนัดกันไว้อยู่แล้วว่าจะมาประกันตัวแต่ว่าพอดีมีคนมาประกันก็มาประกันแล้วการโทรไปหาเสเขาก็เลยบอกว่าให้มาด้วย กังวล ก็เป็นก็ก็เป็นห่วงนะเพราะว่า สงสารลูกเฉยๆอะค่ะว่าแบบ แต่ก็อยากให้เขาบำบัดนะคะเพราะว่าอยากให้เขาเป็นคนปกติอะ เมื่อเช้านะตอนที่นำตัวไปศาลนะฮะนักข่าวไปถามว่า
คุณเสกอยากฝากเพลงอะไรไหมกับเหตุการณ์นี้เขาบอกว่า

โดยระหว่างที่ถูกนำตัวมาสารมีนบุรีเสกโลโซก็สีหน้ายิ้มแย้มแล้วครับแจ่มใสดี
พร้อมกล่าวทักทายสื่อมวลชนที่รอติดตามข่าวจำนวนมาก
บอกว่าขอบคุณการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็ขอโทษต่อการกระทำทั้งหมดของตนเอง
พร้อมกล่าวสวัสดีปีใหม่ให้กับแฟนเพลงแล้วก็คนไทยทุกคนด้วยนะครับ
ยืนยันคำเดิมว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่ยังรักกัน
เราต้องขออภัย ต้องขอโทษพี่น้องชาวไทยด้วยที่ทำเรื่องนี้เกิดขึ้น
นะครับก็จะแก้ไข ให้ดี ไปภายภาคหน้าต่อไป
ต้องขอขอบคุณตำรวจนี่พูดมาจากหัวใจตัวเองนะ
ขอบคุณตำรวจที่ไปทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีงาม
แล้วก็ ท่านผบตรแล้วก็รวมทั้งผู้บัญชาการนครบาน

เราก็ภูมิกับสิงห์ด้วยนะขอบคุณมาก ที่ทำหน้าที่ได้ ดีมากนะครับ
แล้วก็ขอแฮปปี้นิวเยียร์ให้พี่น้องชาวไทยมีความสุขมากนะครับ

แล้วก็ฝากเพลงบอกว่าใจสั่งมากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แล้วบอกขอบคุณตำรวจนะแต่เมื่อวานนี้ตอนเจรจากับตำรวจ
ที่ตำรวจบอกให้เปิดประตูนี่ ไม่ ไม่ยอม
แล้วก็แม้พี่เรามีความสัมพันธ์โอ้โหย้อนเรื่องราวไป
ฝ่ายบอกว่ารอทนายก่อนยังไม่ยอมเปิด
แล้วก็บอกนะพี่มีใบอะไรนะมีหมายจับหมายค้นจริง
หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็ดูไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
แต่วันนี้ขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่
หรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามกฎหมายในการปฏิบัติตามหน้าที่ที่ผ่านมาเสกโลโซก็ถูกควบคุมตัวสอบปากคำตลอดทั้งคืนนะคะขณะที่นางสาวอภิสยาพัฒนวรทรัพย์หรืออีฟแฟนสาวของเสกโลโซก็คอยติดตามให้กำ
ใจอย่างใกล้ชิดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด กล่าวเพียงสั้นๆกับสื่อมวลชนว่าเสกสบายใจขึ้นแล้วก็
ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการให้ปากคำแหมงานนี้มีทั้งภรรยาเก่า มีทั้งแฟนสาวให้
มาหมดเลยนะฮะหลังจากนี้ครับสนคันนายาวก็เตรียมนำตัวเสกโลโซ
ส่งให้ตำรวจภูทรพนมคีรีครับ ภูทรพรมคีรีนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ดำเนินข้อหาสามข้อหาคือฐานมีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะ
โดยที่ไม่มีเหตุอันควรยิงปืนในที่สาธารณะ
โดยที่ไม่มีเหตุอันควรหลังใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงขึ้นฟ้าที่วัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เมื่อเช้านักข่าวมีไปไปถามคุณเสกนะระหว่างถูกนำตัวขึ้นศาลเนี่ย
ว่าทำทำไมเขาบอกว่าเขาเคยบนบานสารกล่าวไว้ว่าถ้าได้ลูกชาย
จะกลับมาแก้บนด้วยการยิงปืนแบบนี้